ส่วนเรื่องของฟุตบอล บอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
ไปดูกันหน่อยครับความเคลื่อนไหวของทีมไทยก็มีมาฝากนะครับ
ซึ่งไทยอยู่ในรอบนี้ด้วยต้องจบให้ได้
ภายเดือนมิถุนายนแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่า
อาจจะต้องนะครับแข่งขันในสนามเป็นกลางหากว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยยังมีปัญหาอยู่ล่าสุดนายพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมบอกว่าความคืบหน้าตอนนี้ เอ เอฟ ซี ยังไม่มีคำสั่งเป็นทางการให้แข่งสนามกลาง

เพื่อสอบถามว่าชาติใดพร้อมจะรับหน้าที่ในการเป็นเจ้าภาพบ้าง
นโยบายนี้ครับก็ทำให้พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคม
ได้สั่งการให้ประเทศไทยเตรียมความพร้อม
หากต้องมีการยื่นเสนอจัดการแข่งขันในเบื้องต้น
ก็เล็งที่จะใช้สนามของบุรีรำนะครับ
เนื่องจากว่าสังเวียนระดับอนาชาติเนี่ยก็จัดมาเยอะแล้วนะครับ
ขณะนี้สวบคได้ทราบถึงหลักการเบื้องต้น
คาดว่าเมื่อถึงขั้นตอนการเสนอตัว
ก็มีรายงานจากสื่อท้องถิ่นทีมร่วมสายของไทยด้วยนะครับ

แสดงความสนใจที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันหาก
และทั้งหมดนี้คือกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ